เอาส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเกินคำว่าบาปไปมาก

โจรสองคนบุกเข้าไปในวัดไปรื้อค้นทรัพย์สินขโมยของพระสงฆ์ไปเจอ อืม
เอาขวดน้ำพึ่งตีหัวพระพระล้มไม่พอกระทืบซ้ำ
กระทืบพระซ้ำไม่พอจุดไฟเผาสบงกะจะเผาพระให้มรณภาพไปตรงนั้นเลย
โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ดีนะคะพระท่านรอดมาได้ค่ะ
รีบโทรไปแจ้งตำรวจนี่หัวเกือบแตกอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้เองนะคะที่วัดป่าภูผาทั่ง

ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานและชุดสืบสวนลงพื้นที่เลย

สภาพเนี่ยมีรอยฟันที่ด้านหลังแต่เป็นรอยช้ำนะไม่ได้เป็นรอยมีด
ถูกขวดน้ำพึ่งตีเข้าที่หัวมีแผลระบมเลย
อังสะมีรอยมีดฟันฉีกขาด
สบงถูกคนร้ายใช้เชื้อเพลิงจุดไฟเผาเป็นรอยดำ
กุฏิมีธนบัตรที่คนร้ายทำตกหล่นอีกหลายใบ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะนี่คือพระอาณาวิน
ทีมข่าวลงไปตรวจสอบดูพระอาณาวินเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
กลางดึกพระนาวินเดินจงกลมอยู่

ลักษณะท้วมคนหนึ่งผอมคนหนึ่ง
คนผอมเนี่ยสวมไอ้โม่งเดินมารื้อค้นทรัพย์สินในกุฏิเลยนะคะ
พระอาณาวินก็เดินเข้าไปสอบถามเลยเอ้ยทำอะไรอะ
คนร้ายก็เอาขวดน้ำผึ้งฟาดเข้าที่ศีรษะเลยค่ะ
ขวดน้ำพึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือพกมาด้วย

เข้าไปที่ศีรษะของพระอาณาวิน
หลังจากนั้นพอพระอาณาวินล้มปุ๊บ
คนร้ายเอามีดฟันเข้าที่หลังสองครั้ง
แต่ฟันไม่เข้าค่ะมันเลยเป็นรอยช้ำ

ทองคำหนักอีกหนึ่งบาทไม่หนำใจ
ก่อนไปจุดไฟโยนใส่ตัวพระอาณาวินด้วย
พระอาณาวินเล่านาทีชีวิตบอกว่านี่เห็นไหมเป็นรูเลยอะ

จำได้ว่าเวลาไฟไหม้ติดเสื้อผ้าให้กลิ้งตัวกับพื้นเพื่อให้ดับไฟ

เลยสุดท้ายวิ่งไปกระโดดลงบ่อน้ำด้านหลังค่ะ
ส่วนคนร้ายก็ใช้โอกาสนั้นเนี่ยหลบหนีไปที่ด้านหลังกุฏิเหมือนกัน
ไว้แค่เศษซองจดหมายใส่เงิน
แล้วก็เศษแบงค์ที่ถูกฉีกตามรายทาง
แล้วก็เลยเรียกคนมาช่วย บอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ก็ไม่มีใครมาก็เลย มีชายคนหนึ่ง ดึงแขนลงมาข้างล่าง ก็มา ผลักใส่กระถางดอกไม้เนี่ย แตก แล้วก็ จับพระอาจารย์กดลงพื้น แล้วก็ ตีนนี่กระทืบสองครั้ง
แล้วก็มีดฟันข้างหลังนี่สองที
แล้วก็ฟันตรงหัวนี่นี่ตรงแก้วนี่ ฟันฟันฟัน

สุดท้าย อีกคนหนึ่งมันก็ มาฟัน ฟันตู้
ตู้ที่เก็บของไว้

ทีมข่าวเราหลังจากคุยกับพระอาณาวินเสร็จไปคุยกับมรรคนายกของวัดค่ะ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยพระอาณาวินโทรมาหา

ก็เจอสภาพพระอาณาวินได้รับบาดเจ็บ
แต่ที่น่าตกใจก็อย่างที่ทุกคนเห็นสบงเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรูอะค่ะ
โอ้โหนี่มันกะฆ่าปิดปากพระเลยนะ
ก็เลยรีบพาตัวพระอาณาวินส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วตอนเช้าค่อยพาพระกลับมาพักที่วัดนะคะ
เบื้องต้นมรรคนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียง
เพราะลักษณะคือเหมือนจะรู้ความเคลื่อนไหวของวัด
เบื้องต้นมัฆนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียงเพราะลักษณะคือเหมือนจะรู้ความเคลื่อนไหวของวัด
เพราะว่ามันก็คนคนไม่ไกลเขาว่าอย่างนี้

เบื้องต้นมัฆนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียง

เบื้องต้นมัฆนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียง

เบื้องต้นมัฆนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียง

เบื้องต้นมัฆนายกบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ก็หมู่บ้านใกล้เคียง

ด่านซ้ายกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เก็บร

ว่าก็ฟัง
เรื่องราวจากพระอาณาวินแล้วครับแต่เดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่อง

พระอนาวินท่านเคยมีประวัติค่ะ

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเพิ่มเติมอีกหน่อยเอาเหรอ
ว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงล้วนหรือโกหก

ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องจริงเนี่ยตำรวจก็ต้องจับตัวคนร้ายมาให้ได้อยู่แล้ว ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่เนี่ยพระอาณาวินอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จได้
แต่ทีมข่าวเราไปดูรูปภาพที่ติดอยู่ที่กุฏิของพระอาณาวินนะคะ
เป็นภาพพระอาณาวินนี่ ถ่ายกับ หลวงปู่ลีกุศลธโรนะคะพระเกจิชื่อดังของอุดรธานี
อาณาวินก็บอกว่าก็เคยอยู่ดูแลหลวงปู่ลีอยู่ประมาณสักปีสองปี
แต่จากการตรวจสอบเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะน่าจะสังเกตเห็นได้เหมือนที่ที่ฉันเอ๊ะเมื่อกี้นี้
อันนี้ภาพใกล้ๆเนี่ยฮะผมก็กำลังเพ่งมองอยู่ไม่ต่างกับที่คุณผู้ชมแล้วก็มิ้น
โดยส่วนของหัวเนี่ย เออ
มันสีมันแปลกเนอะ
เหมือนลอยออกมาไม่เนียนหรือเปล่าฮะ เหมือนตัดต่อ ไหมคล้ายๆเหมือนตัด ต่อเออมันเป็นภาพตัดต่อเนี่ยมัน เป็นภาพตัดต่อไงตำรวจเลยบอกว่าเออขอฟังหูไว้หูเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องพยานหลักฐานทั้งหมดก่อน ถ้าสมมติว่าเรื่องที่พระอนา ครับ
เล่ามาเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวจัดการจับตัวคนร้ายแน่นอน
แต่ถ้ามันไม่ใช่ พระอนาวินก็ต้องคุยกับตำรวจยาว
แต่ตัดทุกรูปเลยเหรอคะอันนี้ภาพวาด
ภาพวาดนะวาดจากภาพถ่าย
แต่ภาพวาดก็ยังดูเหมือนตัดต่อเลยนะงงเหมือนกันนะ
สัดส่วนของภาพวาดเนี่ยถ้ามันจะไม่สมส่วนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแปลก
แต่ว่าภาพถ่ายเนี่ยขอดูภาพถ่ายอีกครั้งหนึ่งสิฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่ง
แวบแรกที่ฉันหันไปเห็นก็เอ๊ะ หลวงปู่ลีเนี่ย
คือคนที่ท่านที่นั่งอยู่บนวิวแชร์นี่ เป็นศิษย์เอก หลวงตามหาบัวนะอ่า ใช่ค่ะ
ใช่นี่ไงเนี่ยภาพนี้ก็เนี่ยมันหน้ามันลอยออกมาจากคอค่ะนิดนึง
คือสีอาจจะไม่เนียนหรือเปล่า
เอาว่าใครทำภาพนี้ก็รู้ไว้ว่าไม่เนียนนะคะ
เดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมครับ ส่วนเหตุการณ์ อืม